เรื่องฟืนไฟเนี่ยต้องดูดีดีจริงมีบ้านหลังนึงค่ะ
ก็มีคุณยายแล้วก็เหรนชายนะคะอยู่ด้วยกันที่ชั้นสองของบ้าน
แล้วบ้านหลังนั้นเป็นบ้านไม้อะค่ะไฟลามเร็วมาก
ต่อให้มีคนวิ่งออกไปจะพยายามเข้ามาช่วยเหลือแล้วสุดท้ายไม่ทันนะคะ
ยายแล้วก็เหรนเนี่ยนอนเสียชีวิตอยู่ในกองเพลิงทั้งคู่เลยค่ะ

เนี่ยค่ะเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่บ้านพักครูโรงเรียนวัดบางเดือจังหวัดปทุมธานีนะคะ
จะเห็นว่าไฟคือแรงมาก แล้วก็โหมไหม้แบบมองไม่เห็นสภาพตัวบ้านเลยอะค่ะ ครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นเก้าโมงครึ่งเมื่อเช้านี้เองนะคะ
เจ้าหน้าที่เนี่ยพอได้รับแจ้งเหตุมาก็มีเจ้าหน้าที่ดับเพลิง
พร้อมกับรถน้ำจากเทศบาลตำบลบางเดือแล้วก็พื้นที่ใกล้เคียงกว่าสิบคัน
รีบเดินทางมาที่เกิดเหตุแล้วก็ฉีดน้ำเพื่อสกัดไฟนะคะ
อย่างที่บอกว่าบ้านเนี่ยเป็นบ้านไม้ทั้งสองชั้นเลย
เพราะฉะนั้นมันก็เลยกลายเป็นเชื้อเพลิงอย่างดีอะค่ะไฟก็เลยลามเร็วมาก
แถมยังลุกลามไปที่อาคารเรียนไม้สองชั้นที่อยู่ติดกันด้วย
เจ้าหน้าที่ใช้เวลาเกือบหนึ่งชั่วโมงนะคะถึงจะสามารถควบคุมเพลิงได้
โดยก่อนเกิดเหตุค่ะจริงแล้วทั้งยายกับเหรนไม่ได้อยู่กันแค่สองคนในบ้านนะคะ
มีนายพัทยะลูกชายของนางจินตนาผู้เป็นยายอะค่ะหลับอยู่ที่ห้องนอนชั้นล่าง อืม
เขาบอกว่าเขาได้ยินเสียงโทรศัพท์เขาตื่นเพราะว่าโทรศัพท์ดัง
แล้วปรากฏพอดูชื่อที่หน้าจอคือแม่ที่อยู่ชั้นสองค่ะโทรมาหาเขา
พอรับสายปุ๊บแม่พูดอย่างนี้เลยบอกช่วยด้วยช่วยด้วย
เขาก็ตกใจรีบวิ่งขึ้นไปชั้นสองของบ้าน
ภาพที่วิ่งขึ้นไปเห็นเนี่ยนะคะคือไฟกำลังไหม้ในห้องนอนของแม่ค่ะ
แล้วแม่เนี่ยอยู่กับเหรนชายวัยแปดขวบ ทั้งไฟทั้งควันเนี่ยโอ้โหพุ่งขึ้นมาหนักมากนะคะ
เขาก็เลยรีบวิ่งออกจากบ้านไปขอความช่วยเหลือจากพ่อ
แต่ทีนี้ลักษณะของขาเขาขาเขาจะผิดรูปคล้ายกับขาลีบ
มันก็เลยวิ่งไม่ค่อยถนัดวิ่งได้ไม่เร็วมากซึ่งเขาเป็นมาตั้งแต่กำเนิดค่ะ
พ่อเนี่ยทำงานอยู่ในโรงเรียนพื้นที่ไม่ได้ห่างไกลกันหรอก
พอวิ่งไปบอกพ่อเอาพ่อก็รีบวิ่งกลับมาถึงบ้านพักเพื่อมาช่วย
แต่ปรากฏว่าเข้าไปในบ้านไม่ได้แล้วค่ะไฟลามทั้งหลังหมดแล้ว
ไม่มีใครเข้าไปได้เลย นายพัทยาเนี่ยเล่าทั้งน้ำตาเลยนะคะว่า
แล้วก็ด้วยอายุอนามก็คือมีโรคประจำตัวเยอะค่ะ
เบาหวานเอยความดันเอยไขมันในเลือดเอยแถมมือทั้งสองข้างก็มีแผลผู้พองด้วย

ตอนแม่โทรหาเขาที่แม่น้องบอกช่วยด้วยช่วยด้วยเนี่ย
ตอนแรกเขาก็คิดว่าสงสัยมีตะขาบหรือแมงป่องขึ้นไปบนบ้านละมั้ง

แต่พอปรากฏเปิดประตูไปเห็นโอ้โหทั้งไฟทั้งควัน

มีตะขาบหรืออะไรอย่างเงี้ยครับเพราะทุกที่มันจะมีตะขาบผมก็เลยไม่ได้คิดว่ามันจะเป็นไฟไหม้ครับพอขึ้นไปแล้วผมเห็น

ข้างล่างข้างบนลุกจากข้างบนครับลุกจากข้างบน
ส่วนนายประหยัดนะคะสามีของผู้ตายก็คือพ่อของนายพัทยะนี่แหละ
เขาเป็นนักการพาโรงของโรงเรียนที่อยู่ใกล้กันเนี่ยค่ะ
ก็บอกว่าบ้านพักหลังนี้สร้างมานานหลายสิบปีแล้ว
อยู่ด้วยกันสี่คนก็คือตัวเขานางจินตนาภรรยาลูกชายวัยยี่สิบห้าปี

ก่อนเกิดเหตุเขาไปตัดย่าปลูกต้นไม้อยู่ภายในโรงเรียนนะคะ
แล้วอยู่ลูกชายก็วิ่งหน้าตาตื่นตกใจมาเลย
แล้วก็บอกว่าไฟไหม้บ้านเขาก็รีบวิ่งกลับมาที่บ้านอีกเหมือนกันค่ะ
แต่ก็เจอสภาพเดียวกันกับลูกชายค่ะคือมันเข้าไปไม่ได้จริง
ไม่ทราบเลย น่าจะนอนอยู่ข้างบนนะผมแต่งต้นไม้อยู่ข้างโรงอาหาร กำลังแต่งต้นไม้ แล้วแล้วที่
แล้วตอนนั้นเขาก็มันทำอะไรอยู่รู้ไหมครับ
กับพี่ครับเมียกับเหรนเมียกับเหรนเป็นลูกเป็นลูกของหลานนะครับใช่ไหมแล้วส่วน
คือเด็กชายวัยแปดขวบคนนี้เนี่ยเขาเป็นลูกหลานแบบญาติญาติ
ถ้าโดยศักดิ์เนี่ยเป็นเหรนแต่ว่าสองสามีภรรยา

นายพัทยาวัยยี่สิบห้าปีนี่แหละ
ทีนี้พอเพลิงสงบแล้วก็เจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจสอบภายในบ้าน
อย่างที่บอกภาพที่เห็นก็คือสลดใจจริงนะคะ
ยายกับเหรนนะคะนางจินตนาคนไทยวัยห้าสิบเอ็ดปี
ถูกไฟคลอกนอนหงายเสียชีวิตอยู่นะคะ
ส่วนเหรนเด็กชายนัทธวุฒิวัยแปดขวบ
ก็ถูกไฟคลอกนอนคว่ำหน้าอยู่ปลายเท้ายายฝั่งด้านซ้าย
แบบนี้เลยอะค่ะนอกจากนี้อย่างที่บอกว่า
เพลิงเนี่ยยังลามไปที่อาคารเรียนสองชั้นทำให้ห้องเรียนเสียหายบางส่วนนะคะ
มีห้องเรียนสองห้องห้องพักครูหนึ่งห้องก็ทั้งหมดสามห้องด้วยกัน
เบื้องต้นสาเหตุของไฟไหม้ครั้งนี้
ดูเหมือนว่าจะมาจากไฟฟ้ารัดวงจรค่ะ
เพราะว่าอย่างที่บอกว่าบ้านสร้างมาหลายปีแล้วนะคะ
สิบปีแล้วสภาพมันก็ค่อนข้างเก่า
ก็เดี๋ยวต้องประสานเจ้าหน้าที่กองพิสูจน์หลักฐานมาตรวจสอบอย่างละเอียด
เพื่อหาสาเหตุของเพลิงไหม้ที่แน่ชัดอีกครั้งค่ะ